จากคนสวยคุณผู้ชมค่ะมาดูคนหล่อกันหน่อยดีกว่า
สำหรับนักแสดงหนุ่มกล้ามขาวราวหิมะ
แล้วช่วงนี้งานแน่นเอียดเลยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเราบอกว่า
ชอบมากงานการแสดงอะไรต่าง
เป็นการบวงสวงในภาพนี้บวงสวงภาพละครเรื่องอะไรนะเมียหลวง
เมียหลวงเมียหลวง งานเยอะจริงเขาบอกเลยว่างานเนี่ยท้าทายความสามารถสุด
ดาราท่านอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกว่าเออชอบคลุกคลีอยู่ในกองถ่ายสามร้อยหกสิบห้าวันนะ
วันถ้าเกิดงานเยอะเกินไปนิวบอกว่าสามร้อยหกสิบห้าวันใช่ไหมกองถ่ายอยู่ได้เลย
วันอยู่ไปยาวเลยเขาบอกแฮปปี้มากในกองถ่าย
กินนอนโตเล่นได้เลยสบายใจ
หลังจากโควิดซาเนี่ยนะนิวเขามีละครถ่ายทำไว้แล้วก็เตรียมออนแอร์หลังปีใหม่
รอจออยู่แล้วสามเรื่องแล้วที่คุยกันอยู่อีกหลายเรื่อง
พี่แจ๊คฟังสิคิวงานเขาแน่นเอี้ยงจริงซึ่งงานหนักนี่นะนิวบอกว่าไม่เบื่อเลย
กลัวอย่างเดียวว่าเวลาพลิกมารับเล่นบทร้าย

กลัวมากเลยอะกลัวกลัว

แล้วก็อีกอย่างกลัวว่าคนดูจะไม่ชอบ

ส่วนปีใหม่เนี่ยนิวตั้งใจจะอยู่บ้านค่ะ
เตรียมจะไปส่งน้องนาวเรียนต่อที่ออสเตรเลียค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงหนุ่มนิวกล้ามขาวราวหิมะกันหน่อยค่ะ

เล่นเป็นคนเลวดีกว่าเล่นเป็นคนดี

ผมว่ามัน มันเป็นความกลัวมากกว่า
เป็นความกลัวว่า คนดูจะชอบไหม

เป็นไงบอกแล้วทุกบทบาทจะทำให้ดีที่สุด
ดิฉันชอบมากนะนอกจากบทพระเอกเนี่ย
เวลาบทร้ายตัวละครสมัยนี้ตัวร้ายเนี่ย
เขาชอบถอดเสื้อรับไปเลยคุณนิว

คุณชอบบทบาทหรือว่าชอบกล้ามขาวราวหิมะ
ตอบความจริงไหมล่ะเรื่องรักแล้วเนี่ย
คำตอบท่าทางจะตรงใจใจเดียวกัน